ปิดท้ายพาไปดูอะไรน่ารักกันดีไหมคะ
สำหรับนักเรียนมัธยมญี่ปุ่นเชื่อว่าหลายคนชอบ
ไปดูกันเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูเลยค่ะ
จะดูว่าเด็กมัธยมคนนี้น่ารักขนาดไหนคะ
นี่เขามีชื่อนะเขาโดนเรียกว่าเป็นเซราฟุกุโอจิซัง
ก็คือคุณลุงในชุดกะลาสี
จริงชุดแบบนี้ใครใส่จะต้องดูน่ารักเซ็กซี่
ดูแบบว่าคิคุอาโนเน่ไง
นี่เป็นนายฮิเดอากิโคบายาชิคุณลุงวัย ห้าสิบสี่ ปี
แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นนักเรียนมัธยมหญิง
โพสต์ท่าคิคุอาโนเนะกระชากไวเหลือเกิน
เขาบอกว่าที่ทำเนี่ยท้าทายคำพูดเพื่อน
เพื่อนเคยพูดเอาไว้บอกว่าไม่มีคนอายุสามสิบปีขึ้นไปที่ไหนหรอก
ที่จะลุกขึ้นมาแต่งคอสเพลย์เป็นนักเรียนมัธยมหญิง
เพื่อจะไปแลกเอาราเมงฟรี
ถึงแม้ว่าคุณลุงฮิเดอากิจะไม่ได้กินราเมงฟรี
แต่คุณลุงยังคงยืนยันและนอนยัน
แต่งตัวเป็นนักเรียนมัธยมหญิงด้วยชุดนักเรียนยูนิฟอร์มกลาสีแบบนี้

เขาแต่งตัวถูกระเบียบนะคุณ
ใส่สั้นตามกฎเด็กมัธยมเป๊ะเลย

ซึ่งเขาบอกว่านี่เขาแต่งตัวไป

ผูกโอ้ตายแล้วผูกโบสีชมพูหวานแหวว
ไปร่วมงานโปรโมทเกมของเทศกาลซินเดอเรลล่าที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
เป็นการจัดงานของโรงเรียนมัธยมที่จัดขึ้นเพื่อนักเรียนหญิงโดยเฉพาะไง

ก็ทำตัวเข้าคอนเซ็ปต์จ้าเอาเถอะจ้าเอาที่สบายใจ
คุณลุงบอกว่านี่ถ้าย้อนกลับไปประมาณสักสิบยี่สิบปีที่แล้วนี่
ทำออกมาแบบนี้เผลอจะโดนแจ้งจับเอา
คือญี่ปุ่นเขายังไม่เปิดกว้างขนาดนั้นไงในช่วงนั้น
แต่ว่าตอนนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว
ความคิดคนทัศนคติมันเปิดกว้างมากขึ้น

เลยกล้าทำเพราะว่าคุณลุงชอบชอบแต่งคลอสเพลย์
ตอนนี้นี่แอบเข้าไปเสิร์ชดูในเน็ตคนพูดถึงเยอะมากนะ

คือมันมีหลายคนแล้วล่ะที่ทำแบบนี้
รวมถึงถ้าใครเคยดูคลิปนะเป็นนักดนตรี
อารมณ์ลุงลุงเหมือนกันอาจจะไม่ลุงเท่านี้นะผมยังสีดำอยู่
แล้วก็ชอบแต่งตัวเป็นแบบแม่บ้านเป็นชุดนักเรียนแบบโปนิดนึงแต่เป็นผู้ชายนะ
เล่นกีต้าแหกแข้งแหกขาแล้วก็ร้องเพลง
ซึ่งแบบมันตลกอะมันคือความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น

ท่าทาง คิ คุโนเนะขาสวยนะจ๊ะใส่กระโปรงสั้นน่ะ แบ๊ว ไหม

ขาเนียนขาเนียนแอบเนียนแอบเนียน